หนุ่มเมืองโคราชรายนี้อัดคลิประบายความอัดอั้น
ร้องขอความเห็นใจบ้างเพราะเขาบอกว่าเพื่อนบ้านเปิดเพลงเสียงดังมาก
บ้านเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันทั้งคืนเลยนะคะ
มีเพื่อนบ้านผิดชีวิตวุ่นวายเสียงดังพอดีหรือดังเกินพอดี
ผมทุกข์ใจจริงกับเพื่อนบ้านที่ชอบเปิดเพลงเสียงดัง
เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วแต่อารมณ์เขาขอร้องแล้วก็ไม่เป็นผลเนี่ยนะคะ
ซึ่งผู้ร้องเรียนระบุด้วยว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเปิดเพลงเสียงดังเวลาที่เมา เหล้าเนี่ย แหละค่ะมีความเกรงใจ กัน
แล้วคือมันดึกดื่นนะไงเที่ยงคืนตีหนึ่งเป็นแบบนี้ประจำอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง
มีการระบุพิกัดด้วยนะคะ อยู่ในซอยมิตรแท้สามพื้นที่หมู่สามตำบลหนองบัวสาราอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ
ล่าสุดทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ค่ะไปพูดคุยกับคนที่เป็นคนร้องเรียนเข้ามาเนี่ยนะคะ ครับ
คือนายอวิรุธแซ่จึงอายุห้าสิบสามปี อาชีพรับจ้างค่ะ เขาเล่าว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมา
เพื่อนบ้านรายนี้เปิดเพลงดังลั่นเลยค่ะจากรถยนต์ที่จอดไว้หน้าบ้านแล้วเปิดนานด้วยสี่ชั่วโมง

เขาเองต้องขับรถหนีไปจอดนอนในปั๊มคือนอนในบ้านไม่ได้แล้วนะคะ
ฟังเสียงของคนที่ร้องเรียนหน่อยค่ะ
ก็ออกรถไปกะไปจอดรถนอนทางปั๊มดีกว่าเมื่อไหร่เดี๋ยวดึกหน่อยกะให้เขาเลิกก่อน

ไปก็ไปสักชั่วโมงนึงยุงก็กัดเนอะ

เขาก็ยังเอ๊ะทำยังไงดีเนาะ

ก็เตลิดไปอีกเตลิดไปนอนปั๊มนี่ครับ
มาก็ตีหนึ่งตีสองครับ
ตีสองนะฮะถึงจะได้เข้าบ้านเมื่อคืน
ผมก็เคยเตือนเนอะก็เคยไม่ไปขอร้องเขานั่นแหละ
ซึ่งก็อย่างอย่างเหตุผลที่เขาให้ก็คือว่า
ไม่เป็นไรหรอกเป็นวันอาทิตย์ครับ
บางทีวันธรรมดาผมก็ก็อรุมอร่วยก็

ถ้าเป็นอย่างเทศกาลผมก็จะไม่ว่าอะไรหรอกครับ
ก็รู้กันเนอะ

นายวิรุธเขาก็บอกว่าอยากอ้อนวอนเพื่อนบ้านรายนี้

ก็เบาเสียงลงหน่อยได้ไหมใช่ไหมคะ

บางคนมันต้องทำงานแต่เช้าอะไรแบบนี้เนาะ
ก็ต้องเห็นอกเห็นใจกันนิดนึงนะคะ ใช่ครับ